ในรอบสามปีที่ได้สาดน้ำกันเต็มนะคะ ใช่ฮะ
กันเต็มรูปแบบวันนี้ก็คึกคักกันทั่วไทยค่ะ

เราจะไปดูบรรยากาศเทศกาลสงกรานที่คึกคักอย่างนี้
คุณวราพรว่านะครับที่จังหวัดเชียงใหม่กันก่อนเลย
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทำพิธีอัญเชิญพระพุทธสิหิงค์นะครับ
ออกจากวิหารขึ้นรถบุษบกให้ประชาชนได้ส่งน้ำครับ
โอ้โหสวยงาม ครับ ที่วัดพระสิงห์วรมหาวิหาร สวยนะคะ
จังหวัดเชียงใหม่นะครับนายนิรัตน์พงศ์สิทธิถาวร
ผู้ว่าราชการจังหวัดท่านเป็นประธานฝ่ายคารวาส
ในพิธีอารัธนาพระพุทธศิหิงและพระพุทธรูปสำคัญ

โดยอัญเชิญพระพุทธศิหิงออกจากพระวิหารลายคำ
เพื่อเคลื่อนออกจากวัดนะครับให้ประชาชนได้สักการะสงน้ำ
โดยขบวนนะครับเริ่มเคลื่อนจากบริเวณ วัดสันป่าข่อยมุ่งสู่ลานประตูท่าแพท่ามกลางประชาชน
และนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่ร่วมส่งน้ำตลอดสองข้างทางครับโอ้สวยงามจริงๆเชียงใหม่
ไปดูจังหวัดนครพนมนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเช่นกันนะครับ
เปิดงานถนนข้าวปุ้นสงกรานวิถีไทย
โอ้โหบรรยากาศคึกคักครับนักท่องเที่ยวไปกินข้าวปุ้นนะฮะ
ครพนมนี่ต้องข้าวปุ้นน้ำปลาร้านะครับคุณผู้ชม
แล้วก็ไปกินส้มตำฟรีกัน
แล้วก็จากนั้นก็อิ่มท้องแล้วใช่ไหม
ก็ไปเล่นน้ำคลายร้อนกันนะครับ

ไปไหว้พญานาคองค์พญาศรีสัตนคราชนาคาธิบดี

แล้วก็ขอพรให้มีโชคมีลาภในปีใหม่ไทยนะครับ
แต่ว่าอากาศที่นั่นครับคุณผู้ชมครับ
นครพนมทะลุ สี่สิบ องศาเซลเซียสครับ ค่ะ
เราปิดท้ายบรรยากาศสงกรานต์ในส่วนภูมิภาคกันที่จังหวัดอ่างทองนะครับ

ไหว้พระขอพรในช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้วนะครับ

โอ้โหคุณผู้ชมนี่แหละครับ
เขาบอกว่าเป็นการแข่งขันคู่ผู้สูงอายุจับคู่กัน

พอแต่งเสร็จเปิดออกมาครับโอ้โห
คนที่นั่นก็บอกหัวเราะกันท้องแข็งเลย
โดยเฉพาะคู่ของคุณยายสมชาติ ค่ะ
กีรติวิทยากรท่านอายุแปดสิบ

กับยายพยอมรักศรีอายุแปดสิบสี่คนนี้คนถูกแต่งหน้า
เปิดออกมาคุณผู้ชมดูสิครับ
โอ้โห เนี่ยฮะ

โอ้เลยปากไปเยอะเลยนะครับคุณยาย
เพราะว่าหน้าออกมาเปิดแล้วเป็นแบบนี้นะครับ
ก็ทาลิปสติกแดงทั่วหน้าเลยโอ้โหเป็นความสนุกสนานของคนที่มาร่วมงาน
แต่ว่าก็มีรายงานบางส่วนด้วยเช่นเดียวกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ
อันนี้ให้ดูบรรยากาศกันอีกนิดนึงนะคะ สนุกสนานกันค่ะ
ผู้สูงอายุนี่ก็มีรอยยิ้มนะคะสนุกสนานกัน
อันนี้ก็คือที่อ่างทองนะคะ